พาคุณผู้ชมไปย่านพรานนกกันหน่อยนะคะรู้สึกช่วงนี้ย่านนี้ดัง
แต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยใครที่กำลังจะทานอาหารเย็นนะคะ
ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจฟังเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
มีหนุ่มคนนึงเขาพาแฟนสาวที่ท้องสี่เดือน
ไปกินข้าวร้านอาหารดังย่านพรานนกนะคะไปถึงก็สั่งเลย
มีปลากระพงหนึ่งมะนาวปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็มีเมนูต้มยำกุ้ง
ทานกันอย่างอร่อยใกล้จะหมดอยู่แล้วค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยตักน้ำซุปต้มยำกุ้งขึ้นมากำลังจะซดเข้าไปเลยนะคะ
มานั่งกินข้าว กินไปจะหมดแล้ว
ต้มยำเจอแมงสาบ อยู่ในอ่างทำไงได้บ้างเนี่ย โอ้โห
นี่ค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เขาเจอคือแมลงสาปแล้วก็เอาจริงนะ
มันไม่ค่อยเต็มตัวเนอะค่ะมันอยู่ในซุปเอ่อน้ำซุปต้มยำกุ้งอะค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหเขาช็อกมากนะคะอวสารอาหารมื้อไหนก็ตามเลยที่เห็นอันนี้
แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคืนนั้นกลับไปบ้านเนี่ยทั้งเขาทั้งภรรยาค่ะท้องเสียทั้งคืน

ภรรยาท้องอยู่สี่เดือนค่ะวันนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลกันทั้งโรงพยาบาลกันทั้งคู่เลยนะคะ
และเนี่ยเป็นคลิปที่เจ้าตัวเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
เขาบอกตอนแรกเนี่ยกำลังจะเอาเข้าปากอยู่แล้วนะช้อนที่ตักน้ำแกงต้มยำกุ้งมาเนี่ย
ก็เห็นมันมีอะไรแปลกมันมีไอ้สิ่งนี้อยู่ตอนแรกก็นึกว่าพริก
สีมันคล้ายๆ ถ้าเป็นพริกแห้งใช่ สีมันก็จะ คล้ายๆแบนๆเหมือนกัน พริกแห้ง อ่า ใกล้กัน
แต่พอเขียไปเขียมาโอ้โหพลิกอะไรล่ะคะแมลงสาปมาทั้งขาเลยค่ะ

เนี่ย ทีมข่าวเราก็ติดต่อไปที่เจ้าของคลิปนะคะเขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น หก มิถุนายนเมื่อวานนี้
ประมาณหกโมงครึ่ง ไปดินเนอร์กับภรรยา ทานข้าวเย็นกันภรรยาท้องอยู่สี่เดือนด้วย ค่ะ
ก็อย่างที่บอกสั่งอาหารมาคือร้านนี้เป็นร้านดังอะค่ะสั่งปลากระพงนึ่งมะนาวปลากระพงทอดน้ำปลา
สั่งต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็ข้าวเปล่าสองจานทานกันอร่อยเลย จะหมดจานกันอยู่แล้วเชียวมาเจอ
ข้าวช้อนนี้แหละค่ะกำลังจะซดน้ำซุปต้มยำกุ้งเจอแมลงสาบเข้าไปเต็ม
เขาบอกเขาขอพนักงานเรียกพนักงานมาแล้วขอพบผู้จัดการปรากฏว่าทางร้านไม่ให้พบผู้จัดการ

ให้แค่พนักงานเสิร์ฟเนี่ยค่ะมาขอโทษแล้วก็ไม่ได้มีการคือปกติแล้วเนาะถ้า
ถ้าเจออะไรแบบนี้หนึ่งเอาผู้จัดการอาจจะมาขอโทษเองมาเจรจาอาจจะให้ทานฟรี
มีส่วนลดหรืออะไรใดก็แล้วแต่เพื่อเป็นการชดเชยให้กับลูกค้า
เจ้าของคลิปบอกว่าไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียวผู้จัดการก็ไม่ได้เจอส่วนรถก็ไม่มี
คือจ่ายเต็มราคา ห้าร้อยสิบห้า บาททั้งกับข้าวสามอย่างข้าวเปล่าสองจานนั่นนะคะ ผม ท้องเสียตั้งแต่อยู่ร้านเลยคือแบบอ้วกด้วยแล้วก็ มันเหมือนแบบมันสะเทือนใจอะแบบ กินเข้าไปจะหมดแล้วเพิ่งมารู้ตัวอะไรประมาณนี้ก็แบบ อ้วกเลยอยากจะอ้วกอ้วกก็อ้วกไปตรงนั้นเลย อ้วกใส่ถุงเลย แล้วก็ มีอาการท้องเสีย
ก็กลับมาที่ห้องก็มีประมาณถ่ายสองถึงสามรอบตลอดทั้งคืน
เรารอให้เช้าก่อนค่อยมาหาหมอเป็นห่วงลูกในคันมากกว่าค่ะ
เพราะว่าหนูท้องได้สี่เดือนแล้วก็เลยเป็นห่วงตัวเล็กมากกว่า
ตัวแม่ไม่ค่อยห่วงแต่ตัวลูกน่าจะห่วงมากกว่า
ทั้งสองคนก็บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ตอนนี้เขาบอกไม่กล้าออกไปทานข้าวนอกบ้านร้านไหนอีกเลยค่ะ
คือต่อให้ร้านนั้นนะจะชื่อดังจะรีวิวดีแค่ไหนแต่คือมันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ได้อะ
ไม่รู้ว่าเราจะมั่นใจเรื่องความสะอาดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ทีมข่าวเราติดต่อไปที่ร้านอาหารด้วยแต่ว่าได้รับการชี้แจงสั้นเท่านั้นเองนะคะ
ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างพูดคุยกับเจ้าของร้านถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะสอบถามนิดนึงพอดีมีประเด็นที่เขาโพสต์ว่ามีการเจอ เอ่อแมลงสาบในในอาหารของร้านเราอะค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าอันนี้เนี่ยเราได้มีการคุยกับทางคู่กรณีหรือยังอะคะ ครับ ยังไม่ได้คุยอะไรครับแต่เดี๋ยวรอเจ้านายเข้ามาประชุมนะครับ อ๋อเหรอคะถ้าจะขอ เข้าไปคุยกับเจ้านายนี่ได้ไหม ครับ
คะ ยังไม่ทราบอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง ให้เจ้านายคุยกันก่อนนะครับผมก็ยังไม่ทราบ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการพูดคุยทั้งกับลูกค้าที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าทางร้านเนี่ยจะมีมาตรการหรือว่าชี้แจงอะไร
เดี๋ยวรอความชัดเจนนะคะแต่ว่าในฐานะคนบริโภคเป็นคนไปทานข้าวเนี่ย
อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยไม่รู้ว่าเข้าไปอยู่ในตัว เราหรือเปล่า เออ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยสิ